คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่บุรีรำนะคะ
มีอบตจังหวัดบุรีรำเขาบอกว่าทนไม่ไหวจริงค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเป็นนุ่มอุบลขับรถข้ามจังหวัดเลย

ใช่บอกจะมาตื้อเมียเขาแล้วบอกว่าจะแย่งเมียไปให้ได้ต่อหน้าเลย
เขาโมโหค่ะโมโหแล้วทำยังไงควักปืนรัวยิงไปสี่นัด
หนุ่มอุบลคนนี้เสียชีวิตอยู่กลางถนน นี่ค่ะยิงใส่เลย โอ้โห
แล้วสุดท้ายคนก่อเหตุเขาก็เข้ามอบตัวนะคะ
ตำรวจสพพุทธไทยสงฆ์ที่บุรีรำได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกันตาย
เมื่อวานนี้ตอนค่ำที่เกิดเหตุเป็นถนนหน้าอบตบ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์ค่ะ
พบกระบะสีขาวจอดขวางอยู่ด้านหน้ากระบะขนของสีดำ
พบศพนายวุฒิพัฒน์กาทองหรือในแจ๊คอายุสามสิบหกปีหนุ่มอุบลราชธานี
ถูกยิงเข้าที่กกหูซ้ายหน้าอกซ้ายแขนซ้ายรวมแล้วสี่นัด
นอนหงายจมกองเลือดอยู่กลางถนนนะคะ แล้วก็มีนางสุกัญญาผาดไทยสงอายุสามสิบ
ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆคนยิงคือสามีของนางสุกัญญาเนี่ยแหละค่ะ
นายระมัดผัดไทยสงฆ์หรือในอัดอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นอบต.บ้านแหวง
หลังเกิดเหตุมอบตัวนะคะ ปืนที่ใช้ยิงเนี่ยจุดสามแปดแล้วก็เจ้าตัวไม่ตอบคำถามอะไร ครับ
นี่ค่ะเขาเป็นอบตบ้านแหวง
นายนาวินโคตรสมพงศ์เพื่อนของในแจ๊คผู้ตายที่มาด้วยกัน
บอกว่าในแจ๊คขับรถไปส่งพัสดุของบริษัทแห่งหนึ่ง

บอกว่าเดี๋ยวจะแวะไปเคลียร์ปัญหาหัวใจหน่อยมาเป็นเพื่อนหน่อย
ระหว่างทางก็วีดีโอคอลคุยกับอีกฝ่ายตลอดเวลาค่ะ
ขับรถไปถึงบ้านของนางสุกัญญานะคะ
แต่เขาไม่อยู่บ้านเลยขับรถออกมา
เห็นรถของนางสุกัญญาขับสวนมาพอดี
ก็เลยปาดหน้าให้รถหยุดแล้วก็เดินลงไปคุย
ปรากฏว่าอบตอัดขับรถมาจอดต่อท้ายแล้วเถียงกันเลยนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนสี่นัดเขาก็รีบลงไปดู

นางสุกัญญาก็ยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้น

ภรรยาของอบตอัดที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็ไปที่โรงพักผู้กำกับการสพพุทธไทยสงฆ
พร้อมกำลังก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ไม่รถกระจกไม่อะไร
กลับรถออกไปเลยครับ แล้วผมก็สงสัย

นี่ครับครับ

ท่านท่านอบตยิงไปกี่นัดเขาตอนนั้นอะ อ๋อ บ่รู้ครับ อันนี้อันนี้รถคนตาย อันนี้รถรถแฟนเรา ครับ ครับ มี ไปไปไปมอบตัวเลยเออไปเลยครับรถไป จุดนี้จุดเดียวครับ

เห็นกระบะขนของของผู้ตายขับเข้ามาในรั้วบ้าน
แต่ไม่ได้เปิดประตูหรือว่าลดกระจกลงมา
จอดอยู่ห้านาทีแล้วก็ขับออกไป
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะใช่ผู้ชายที่ติดต่อกับเมียเขาทางเฟซบุ๊คหรือเปล่า

ส่วนจุดที่สองห่างจากบ้านไปสองร้อยเมตรที่สามแยกหน้าอบต.
เห็นกระบะของผู้ตายขับปาดหน้ารถภรรยา

พยายามจะกระชากภรรยาเขาลงจากรถก็เลยขับรถไปจอดต่อท้าย
แล้วก็พูดว่านี่ภรรยาผม
แต่ในแจ๊คบอกว่าจะเอาไปอยู่ที่อุบลด้วย
แล้วก็พูดท้าทายว่าไม่กลัวตายหรอกนะ
จะทำอะไรก็เชิญตั้งใจมาแล้ว
เขาบอกเขาเห็นท่าไม่ดีเลยหยิบปืนที่รถ

แต่ในแจ๊คจะทำร้ายเขาก่อนก็เลยปิดตายิง
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าคือปิดตาหลับตา

ใช่เขาบอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากี่นัด

แต่ก็นักข่าวก็ถามนะคะ
นักข่าวก็จะถามคำถามนี้อยู่บ่อยอะค่ะคุณผู้ชมพี่อุ๋ยค่ะครับ

อยากจะขอโทษญาติเขาไหม

เจ้าตัวก็ออกมาแล้วกราบเท้าขอโทษญาติผู้ใหญ่

ประกันแล้วปล่อย
ไม่ผมจะบอก

โอเค ประกันแล้วประกันสิ เออประกันแล้วปล่อย

พี่ขอนิดนึงขอนิดนึง อยากให้เปิดใจหน่อย
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับกำนันตำบลบ้านแวง
กำนันบอกว่าภรรยาของอบตอัดผู้ก่อเหตุเป็นสารวัตรกำนันด้วยนะคะ

ก็ที่ผ่านมาทั้งคู่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาวกันมาก่อนจริง
ปีก่อนอบตอัดจับได้ว่าภรรยาแอบไปมีคนอื่นจนเป็นเรื่องเป็นราวแต่เคลียร์จบไปแล้ว
แล้วก็มาจับได้เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือในแจ๊คคนนี้แหละ
รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊กในแจ๊คเคยมาเคลียร์กันแล้วที่บ้านตอนเมษายน
จนกระทั่งเนี่ยค่ะมาเกิดเหตุเชื่อว่าบันดาลโทษะ
เพราะว่าเหมือนกับถูกหยามเกียรติอะไรแบบนี้ว่าจะพาภรรยาเขาหนี
อันนี้กำนันเป็นคนให้ข้อมูลนะคะ

นางรินรดาบอกว่าเห็นสามคนเคลียร์ปัญหากันอยู่สักพักใหญ่เลยแหละ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นไม่รู้ว่าเป็นอบตอัดที่เป็นคนยิงนะคะ
อบตอัดเขาก็เป็นที่รักของชาวบ้านนะชาวบ้านในพื้นที่ก็รู้แหละว่าเขามีปัญหาเรื่องชู้สาว
แต่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งด้วยความที่ภรรยาของอบตอัด
ท่านก็เป็นคนสวยนิสัยดีแต่ก็อยู่กินกันมาตั้งยี่สิบปี
มีลูกด้วยกันสองคนอบตอัดดูแลภรรยาอย่างดี
ไม่เคยปล่อยให้ลำบากเลยที่เกิดเหตุก็คือฝ่ายหญิงก็คือฝ่ายภรรยา
เขาก็เลือกอยู่กับอบตอัดไงเลือกอยู่กับครอบครัวไม่ยอมไปกับผู้ตาย

ผู้หญิงนี้เล่นเฟซ เล่นโทรศัพท์หากันแล้วก็ติดต่อกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ครับ
ตามที่ผู้หญิงให้กันนะจะคุยกับผมแล้วก็ ผู้ชายคนนี้ก็เคยมาหาผู้หญิง
ผู้หญิงเขาอยากเคลียร์ก็สงสัยว่าก็คงอยากเลิกอะฮะก็คงอยากเลิกแหละครับแต่ว่าผู้ชายเขาก็ คงไม่ยอม
ผมไม่ยอมก็ตามมาไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติคนนั้นก็มาคุยถึงบ้านมาอะไรอย่าง
แล้วก็ผู้ตายเขาบอกว่าเขาจะมาเอาคนนี้นี่แฟนเขานี่จะเอาไปอยู่ด้วย
ผู้ชายยังรักอยู่นะมีแล้วก็เขาก็รักแฟนเขาตลอดครับมีเขาอภัยให้ตลอดเขาอภัย
ได้ยินเสียงปืนสี่นัดปั้งปั้งปั้งแม่ว่าไม่ใช่ประทัดแน่นอนปืนแน่นอน
แม่ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าแม่อยู่คนเดียว แม่ก็ไม่กล้าออกมา
ก็รู้ว่ามีพูดง่ายก็คือกิ๊กเฉยเนี่ยอย่างนี้
เขาไม่รู้สัมพันธ์ลึกซึ้งขนาดว่าจะหนีตามกันขนาดนี้หรอก
ชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันไปเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น
แต่ก็เข้าใจแต่แกรักเมียแกมาก
ก็จริงแล้วเพื่อความเป็นธรรมก็ต้องคุยกับภรรยาของอบตอัดด้วยนะคะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่คุณสุชาดาทีมข่าวของเราก็ไปหาจะไปคุยด้วย
แต่เธอไม่อยู่บ้านลูกชายออกมาให้ข้อมูลแทน
บอกว่าแม่ย้ายไปอยู่กับยายเพราะไม่อยากทะเลาะกันกับพ่อ
ถ้าพ่อได้ประกันตัวมาก็ไม่อยากจะทะเลาะ
ลูกไม่เคยรับรู้ถึงปัญหาไม่เคยรู้จักในแจ๊คผู้ตาย
แต่เคยเห็นว่ามาหาแม่ที่บ้านหลายครั้งจริงก็ดูมีพิรุธแหละ
ก็ถามนะเคยถามลูกก็เคยถามว่าเป็นใครมาทำธุระอะไร
แต่เขาไม่ยอมบอกหลังเกิดเหตุแม่เครียดมากร้องไห้
แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังก็เลยเข้าใจว่าทุกครั้งที่พ่อแม่ทะเลาะกัน
ก็เพราะผู้ชายคนนี้ที่ไม่ยอมจบมาตามตื้อ
ทั้งทั้งที่แม่เลิกยุ่งเกี่ยวไปแล้วเขาก็เห็นใจพ่อนะ
หมายถึงลูกอะนะคะบอกเห็นใจพ่อไม่ได้โกรธพ่อ

ครับ เพราะว่าน่าจะหลายรอบแล้ว เหมือนพ่อจะรู้อยู่แล้วด้วยครับ เสียใจครับ ส่วนศพของผู้เสียชีวิตค่ะพ่อก็ไปรับกลับมา

สำรงอุบลราชธานีนะคะ

ก่อนเกิดเหตุมาขอเงินพ่อเติมน้ำมันบอกจะไปบุรีรำ
ตอนเย็นแม่โทรหาลูกบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาแฟน

จะมาตายเพราะผู้หญิงคนเดียวไม่ได้นะ

จะมาตายเพราะผู้หญิงคนเดียวไม่ได้นะ

นี่พี่อุ๋ยแล้ววางสายไปเลย
แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยต้องมารับศพลูกชายจริงอะ

ทำไมต้องมายิงลูกคนเดียวของเขาด้วย

เรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังนะ
หัวใจมันแบบสลายนะมันมันบ่ฮู้สิคิดแล้วเฮ็ดเกินไปค่ะ ถ้าเป็นไปได้ แม่ก็อยาก เอาชีวิตลูกแม่ขึ้นมา และอีกอย่างหนึ่งถ้าว่า
ลูกแม่เฮ็ดผิดเมียเจ้าของเฮ็ดผิดคือบ่ยิงให้มันตายนำกันทั้งสองมันคือเฮ็ดบักเดียว พ่อแม่
ของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็เดี๋ยวจัดงานศพให้เสร็จก่อนนะคะ
เรื่องทางคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ